บ้านเราตอนแรกเหมือนแข่งแบบปีสุดท้ายตัดสินใจเลื่อนออกไปก่อนในช่วงเดือนเมษายน
หนึ่งในนั้นก็มีฟุตซอลด้วยนะครับตอนแรกฟุตซอลยืนยันว่าจะแข่งขันแบบปิดไม่มีคนดู
แต่สุดท้ายตามนโยบายของรัฐบาลแล้วก็ตามสมาคมกีฬาฟุตบอลด้วย
เลื่อนการแข่งขันนะครับฟุตซอลลีกนะครับออกไป ก็จะกลับมาเตะกันเนี่ยนะครับ
จริงสัปดาห์แรกเนี่ยมันจะยี่สิบแปดแล้วก็ยี่สิบเก้ามีนาคมนะครับ
จะไปเปิดสนาม สิบแปด และ สิบเก้า เมษายนแทนนะครับ
ยังคงถ่ายทอดสดให้ชมกันเหมือนเช่นเคยครับ
และทั้งหมดนี้นะครับคือกีฬาในช่วงเช้าวันนี้ผมลาไปแล้วสวัสดีครับ